คุณผู้ชมคะมาดูข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเลย วันนี้ครับ
ซึ่งทางกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพดุสิตเวชกันบอกว่า

เพื่อจัดทำเป็นโครงการเรื่องของศูนย์สุขภาพแบบครบวงจร
ซึ่งทางเจ้าของโรงแรมเดิมบอกว่าจะมีการพูดคุยกับคนที่ซื้อที่ดิน
แล้วก็ทำโครงการศูนย์สุขภาพให้รับพนักงานของโรงแรมเก่าเข้าไปทำงานด้วยนะคะ
ได้แจ้งต่อพนักงานหลังจากได้ขายที่ดินโรงแรม สิบห้า ไร่
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป
ซึ่งผู้บริหารจะรับผิดชอบค่าชดเชยตามอัตราที่กฎหมายกำหนด

ส่วนนางสาวพันนีศรียุทธศักดิ์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
จำนวนกว่า สามร้อยแปดสิบแปด คน
โดยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหางานใหม่
หรือพัฒนาทักษะถ้าต้องการเปลี่ยนสายงาน

เพื่อเข้าซื้อและรับโอนที่ดิน
รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างของโรงแรมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
เพื่อพัฒนาโครงการศูนย์สุขภาพแบบครบวงจร
และฟื้นฟูสุขภาพแห่งแรกของเอเชียนะคะ
โดยลงทุนเพิ่มเติมไปอีก สองพัน ล้านบาท
รวมมูลค่าลงทุนในครั้งนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ
ดำเนินกิจการมาทั้งหมด สามสิบหก ปี
ก่อตั้งโดยพระยาภักดีนรเศรษฐ์หรือเลิศเศรษฐบุตร
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
และโรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
รวมทั้งเปิดบริการรถเมล์ในเลิศหรือรถเมล์ขาว
จากนั้นท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริ
บุตรของพระยาภักดีนรเศรษฐ์เข้ามาสานต่อกิจการ

ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการโรงแรม